สารล้มละลายสั่งพิทักษัพจริง
วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้านะครับ
สารล้มละลายสั่งพิทักษัพสมรักคำสิงนักชกเหรียญทองโอลิมปิก
หนี้งอกเงยจากเรื่องของการไปลงทุนธุรกิจปั๊มน้ำมัน

ใช่แล้วก็เรื่องของบ้านนะครับรับได้ถ้าถูกปลดจากทัพเรือ
เพราะว่าคุณสมรักเนี่ยก็มียศนะเรือเอกสมรักคำสิงนะครับ

ทีมข่าวของเราไปเลยไปหาพี่สมรักสิฮะ
พี่สมรักครับเราก็อยากจะรู้พี่สมรักเป็นยังไงบ้าง
หลังจากที่สารล้มละลายกลางนะครับก็มีคำสั่งให้พิทักษ์ทรัพย์
และประกาศลงราชกิจจานุเบกษาในการพิทักษ์ทรัพย์นางสาวนีคำสิงจำเลยที่หนึ่ง
และนายสมรักคำสิงจำเลยที่สองเด็ดขาด
นี่คือสามีภรรยากันนะนะครับเราก็อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของทั้งหนี้สินต่าง
พี่สมรักเอ๊ะทำไมถึงโดนสารล้มละลายกลางสั่งแบบนี้
หนี้สินอะไรเยอะแยะไหมพี่หรือว่าชีวิตพี่หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป
ทีมข่าวของเราเดินทางไปพูดคุยกับพี่สมรักเลยนะ
พี่สมรักเปิดใจว่าจริง ๆ แล้ว เรื่องนี้เป็นคดีเก่าที่ค้างคากันมานานหลายสิบปีแล้ว
ตั้งแต่สมัยยังชกมวยสมัครเล่นรับใช้ชาติอยู่เลย
บอกว่าก็ช่วงนั้นมัวแต่ชกมวยไง
มัวแต่ชกมวยไม่มีความรู้ไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำธุรกิจ
ในเรื่องของการทำธุรกรรมรวมถึงเรื่องของกฎหมาย
สุดท้ายกลายเป็นคดีที่ยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ยกตัวอย่างการไปลงทุนไปเซ็นเอกสารเรื่องธุรกิจเปิดปั๊มน้ำมัน
ให้กับพ่อตาแม่ยายที่จังหวัดชายภูมิ
พอกิจการไปไม่รอดก็ขาดทุนเป็นหนี้สินรุงรัง
ตัวเราเองก็ไม่ทันคนด้วยแล้วก็เคยเซ็นไว้ไง
เคยเซ็นเอกสารต่างนานาไว้นอกจากไม่รู้เรื่องของข้อกฎหมายแล้ว
ไม่รู้เรื่องของธุรกรรมแล้วสุดท้ายกลายเป็นหนี้ราวสี่ล้านกว่าบาท
พูดไปแล้วก็ปวดหัวพี่สมรักบอกแบบนี้

ประสบปัญหาแบบนี้แต่ก็ตั้งตัวได้ใหม่

ผมเองนะก็ต้องยึดแบบพี่เขาทรายเนี่ยนะยืนวัน
ยืนยันว่าตัวผมไม่มีปัญหายังแฮปปี้ดีทุกวันอยู่นะครับ
อกจากนี้ยังฝากขอบคุณถึงแฟนทุกคนที่เป็นห่วง
ซึ่งตัวผมเองมีลูกนะครับมีเจ้านายที่คอยช่วยเหลือ
ถึงจะถูกฟ้องล้มละลายก็เป็นหนี้สินเฉพาะตัว
ตราบใดที่ลูกสาวและลูกชายมีงานทำมีรายได้ทั้งวงการบันเทิงรายการทีวี
คือลูกสาวทำรายการทีวีออนไลน์

วันก่อนลูกสาวก็มาโพสต์โลกโซเชียลให้กำลังใจพ่อและแม่
และแม่จะเป็นยังไงก็ตามนะฮะก็ให้กำลังใจพ่อและแม่นะครับ
แล้วก็คุณสมรักเขาบอกว่าลูกสาวและลูกชายก็ทำงานใช่ไหม
เดือนหนึ่งได้รายได้กว่าแสนบาทก็สามารถช่วยเหลือครอบครัวให้อยู่ได้
สำหรับงานของที่เป็นงานเสริมที่บอกว่ามาจากลูกสาวกับลูกชายเนี่ยนะคะ
ลูกสาวนี่ชื่อน้องเบสน้องเบสนี่หน้าตาดีเลยนะ
แล้วก็มีงานในวงการอยู่บ้างนะคะรวมทั้งน้องโบ๊ท

แล้วก็มาบอกกล่าวเรื่องราวข่าวสารของคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ส่งกำลังใจ ใช่ ส่งกำลังใจมาให้คุณพ่อคุณแม่ นะคะ ช่อง YouTube นี้เบสก็จะทำให้เต็มที่ ครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ส่งกำลังใจ
มาให้ และเบสกับโบ๊ทก็ยังอยากทำให้ทุกคนเนี่ยมีรอยยิ้มเหมือนเดิมนะคะ อย่าทิ้งเราไปนะคะให้กำลังใจกันนะคะ รัก รักรักรักรักค่ะ อือฮึใช่ครับอืม ครับพี่สมรักก็พูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าชีวิตก็ยังปกติ

แล้วก็ที่สำคัญคือฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงสมรัก
ยังสบายดีกินอิ่มนอนหลับดูบอลดูมวยตู้

กับโบ๊ทก็มีรายได้ในการดูแลครอบครัวด้วยนะครับ

จากประเด็นเรื่องของสารสั่งพิทักษัพพี่สมรักแล้วนะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของตำแหน่งยศทางทหารของพี่สมรัก

จะต้องถูกปลดจากตำแหน่ง ตรงยศนี้หรือเปล่านะครับ
เป็นนายทหารประจำกรมกิจการพลเรือนทหารเรือของกองทัพเรือนะครับ
ขออภัยพลเรือตรีเชษฐาใจเปี่ยมโคศกองทัพเรือ
กล่าวถึงการดำเนินการภายในของกองทัพ
บอกว่ากรมกำลังพลทหารเรือจะประสานงานกับสำนักงานพระธรรมนูญทหารเรือ
พิจารณารายละเอียดข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงก่อน
เข้าเกณฑ์การปฏิบัติระเบียบข้อบังคับใด
ซึ่งจะถึงขั้นให้ออกจากราชการหรือไม่ต้องรอผลการพิจารณานะ
ทั้งนี้ในขั้นตอนตามกฎหมายยังถือว่าเรือเอกสมรักยังไม่เป็นบุคคลล้มละลาย
เพราะตอนนี้ที่สารสั่งคือสารสั่งพิทักษัพถูกต้องไหมฮะ
ก็ต้องมีการเรื่องของไก่เกลี่ยกับเจ้าหนี้อะไรต่างนานากันก่อน
คือกระบวนการมันยังไม่จบ ยังไม่จบครับ
ในส่วนของสภาธนายความเขาก็ชี้แจงมาแบบนี้
ว่ายังต้องมีขั้นตอนของการไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้กันก่อน
ใช้เวลาก็ประมาณ สอง เดือนนับจากนี้ไป ใช่
ยังไม่ได้ถูกสารสั่งล้มละลายนะครับ
ขั้นตอนตามกฎหมายยังถือว่าเรือเอกสมรักยังไม่เป็นบุคคลล้มละลาย

ซึ่งจะสามารถปรณีประนอมกับเจ้าหนี้ได้

ทางเจ้าหนี้จะขอให้ศาลสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายต่อไป

ขณะที่นายธวัชชัยไทยเขียวรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม
บอกว่าถ้าสารมีคำสั่งเด็ดขาดให้เป็นบุคคลล้มละลาย
จะทำให้เป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติทั่วไป
และมีลักษณะต้องห้ามของการรับราชการทหารเรือ
ดังนั้นถ้าคุณสมรักยังอยู่ในราชการกองทัพเรือ
ต้องมีคำสั่งให้ออกจากราชการต่อไป
เนื่องจากเป็นบุคคลที่เข้าข่ายต้องห้ามนั่นเอง

มันต้องผ่านขั้นตอนของการไก่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ก่อน
หากประนอมหนี้ได้สำเร็จปฏิบัติตามเงื่อนไข
สารก็อาจจะสั่งไม่เป็นบุคคลล้มละลายต่อไปก็ได้
และคุณสมรักก็อาจจะยังมียศมีตำแหน่ง

ต้องให้รอคำสั่งถึงที่สุดก่อน
แล้วก็สัปดาห์หน้ากรมกิจการพลเรือน

ก็จะเอาเรื่องนี้ไปยื่นเรื่องที่กระทรวงกลาโหมด้วย